ไปกินอะไรที่มันแซ่บกันบ้างดีกว่า

แต่ว่านี่น้องใบตองเขาชอบของแซ่บ

เพราะว่ามาพร้อมกับภาชนะที่รักโลกมาก
กินได้เลยอะย่อยสลายในท้องได้ด้วยนะ กินภาชนะ
ทำจากมะละกอหรือไงล่ะกินไปพร้อมส้มตำอะ
อยากดูไหมเพราะฉะนั้นไปดูหน่อยว่ามาแบบไหนครับส้มตำที่ผมว่าเนี่ย
เฮ้ยกินไม่ได้อันนี้ท่อนไม้อะ
กินก็ฟันหักกันพอดีนี่
เขาอยู่ที่นี่บริเวณหาดอิงกวาน ริมกว้าน่ พะเยา ภายใน นี่เลยครับ นี โอ้โห
สันหนองเหนียวหมู่สามตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

ล่องเรือมาหารักสักหน

ไปดูว่าคุณลุงเขามาเด็ดดอกบัวไปทำอะไร

เขาบอกว่ามันคือความเด็ดและจัดจ้านของแถวนี้
เพราะว่าที่นี่นอกจากจะเห็นดอกบัวสีแดงที่สวยสะพรั่งแล้วนะ
ยังมีร้านส้มตำที่เป็นร้านเด็ดอร่อยจัดจ้านที่สุดของย่านนี้เลย
เห็นร้านเขาเป็นแบบนี้แต่คนกินเยอะนะ
กำลังสับมะละกอกันเลยทีเดียวล่ะครับ
เขาแห่แหนไปทานกันอย่างไม่ขาดสาย
แล้วอย่างที่ผมบอกว่าไอเดียในการเสิร์ฟส้มตำของร้านนี้เขาเก๋ไก่ไม่เหมือนใคร

ก็คือเขาใช้วัสดุธรรมชาติที่มันย่อยสลายได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปเคี้ยวไปกินแล้วก็ย่อยผ่านลำตัวของเรา
แล้วก็ไม่เป็นแบบว่าโฟมไม่เป็นอะไรที่เป็นมลพิษต่อโลกของเรา

คุณกินส้มตำเสร็จปั๊บคุณเคี้ยวใบบัวต่อได้เลย
ไม่ต้องเคี้ยวค่ะคุณใบบัวไม่ต้องเคี้ยวเข้าไปเพียงแต่ว่าเป็นภาชนะที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
ใช่แล้วล่ะมันสวยงามจริงแล้วไอเดียนี้ดีมากเลยนะครับ

เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังนะครับคุณทันชนกบอกว่าไอเดียในการนำใบบัวมาเป็นภาชนะเนี่ยมันเป็นไอเดียที่คิดขึ้นมาเอง
เพราะว่าใบบัวนะครับน่าจะสามารถนำมาเป็นภาชนะใส่อาหารได้อีกทั้งสามารถห่อแบบนี้ได้ด้วย
นี่นี่คุณเห็นไหมวิธีที่เขาทำภาชนะเขาจะพับด้านหลังใบบัวออกมาแล้วเนี่ยพอมันเป็นสี่เหลี่ยมคือก็จะเป็นแอ่งแอ่งนิดนึงเพราะว่า ใบบัวเนี่ยน้ำจะกลิ้งได้ ใช่

ถูกต้องไอเดียไม่ธรรมดาจริงและอย่างที่ทราบกันดีใบบัวมันโอ้โหมันต้นไม้มันเป็นใบธรรมชาติ
เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายหายไปเอง

ดีจริงนี่แหละครับนอกจากใส่ส้มตำแล้วก็ยังใส่ต้มแซ่บได้ด้วยนะครับ
ใบบัวเนี่ยนะใส่ต้มแซ่บ

ไม่ได้บ่อลึกขนาดนั้นคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้หลายร้านเขามีไอเดียแบบนี้นะ
ถูกต้องนะคือใบบัวพอเอามาใส่อาหารยิ่งถ้าเป็นอาหารร้อนๆแล้วก็มันจะยิ่งทำให้ได้กลิ่นสัมผัสของตัวใบบัวแล้วมันเป็นกลิ่นธรรมชาติ
เหมือนสมัยก่อนมีข้าวห่อใบบัวไง
ยิ่งทำให้ข้าวอร่อยหอมมากขึ้น
ลองดูนะคะหลายร้านก็มีไอเดียรักโลกกันมากขึ้น
เห็นแบบนี้เราก็ชื่นอกชื่นใจก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
แวะเวียนผ่านไปแถวนั้นจะได้มีโอกาสลองไปชิมลองไปทานไปอุดหนุนกันได้